เอามาดูเรื่องของผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะคือผู้ชายคนนี้ก็เป็นสายมู
จะไปไหว้พระพิฆเนศตรงห้วยขวาง ตรงนั้นก็มีพระพิฆเนศดังที่หลาย ๆ ท่านก็ไปไหว้กัน อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าจะไปจอดรถนะคะปรากฏว่าถูกห้ามไม่ให้จอด
แล้วก็มีเจ้าถิ่นเนี่ยมาเขียนตัวหนังสือเป็นข้อความบางอย่างอยู่ตรงกระจกรถด้วยนะคะ
แต่ว่าในช่วงที่ตัวเองจะไปจอดแล้วถูกห้ามไม่ให้จอดก็เกิดการปะทะคารมกันกับเจ้าถิ่นค่ะ
ก็เป็นประเด็นถกกันนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้นะคะ
ส่วนผู้ชายคนที่มาจอดรถตรงนี้คือคุณวัฒนชัยเป็นเจ้าของคลิป
คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยตอนตีสี่เนี่ยเขากินข้าวเสร็จเขาก็จะไปไหว้พระพิคเนตเขา
จุดที่เขาจอดเนี่ยก็คือห่างจากแยกประมาณสองร้อยเมตร
แล้วเขาก็ไม่ใช่คนแถวนี้เขาเห็นรถแท็กซี่จอดเป็นแนว
ก็เลยจอดตามด้วยความเข้าใจว่าจอดได้
พอจอดปุ๊บผู้ชายคนเสื้อแดงในคลิปซึ่งเป็นพ่อค้าขายของก็เข้ามาห้ามไม่ให้จอด
เพราะว่าเราจะได้ยินเสียงในคลิปเพราะว่าเขาจะจอด
เพราะว่าเขาบอกเขาจอดได้เพราะเขาจอดแป๊บเดียว ครับ
ทางคุณวรรณชัยก็เลยบอกว่าเขาก็จอดแป๊บเดียวเหมือนกันไหว้พระห้านาที
แล้วมันก็เลยเนี่ยค่ะจบไม่ลงโต้กันไปโต้กันมาอย่างในคลิปนี่แหละ
แล้วในคลิปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงทางฝั่งพ่อค้าบอกว่าจะปล่อยยางลมรถ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไม่ได้มีเหตุวิวาทอะไรต่างคนก็ต่างแยกย้าย

พอกลับมาถึงบ้านปรากฏว่าคุณวรรณชัยบอกว่าเห็นข้อความบางอย่างที่กระจกเขียนเอาไว้ค่ะ
เอาไปดูกันหน่อยค่ะ มา
น้องครับแบบไปจอดที่อื่นได้ไหมพี่อะจะเอารถอะมาขนของ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขอห้านาทีครับผมจะไปไหว้พระ
ตรงเนี้ยพี่พอในขณะที่ผมกลับอะกำลังกำลังเดินกลับมาในก็เห็นพี่
เขาอะกำลังเขียนหรือว่าเอาอะไรเนี่ยมาแปะที่กระจกรถผมก็เลยถามว่าพี่ทำอะไรกับรถผม
แล้วเขาก็เปิดประตูมาแล้วเหตุการณ์ก็ตามในคลิปเลยครับ

คือไม่ใช่คนในพื้นที่พอเราเห็นแท็กซี่

ก็ไม่ได้มองเส้นอะไรแต่ด้วยความมักง่ายของเราเอง
ใช่ครับก็ต้องยอมรับว่าเราก็มักง่ายเองด้วย
อ่าผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปดูหน่อยค่ะในจุดที่เกิดเหตุ

ด้านข้างเทวาลัยพระพิคเนธเนี่ยตรงนั้นเนี่ยตรงจุดเกิดเหตุ
มันเป็นอย่างนี้นะคะมันเป็นขาวแดงนะพื้นที่ห้ามจอด
แต่ถ้าดูมันลอกอะคือสีมันแทบจะมองไม่เห็น
ถ้าเป็นตอนกลางคืนคือแทบจะมองไม่เห็น
ชาวบ้านก็บอกว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ห้ามจอด
แต่ว่าช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่มเป็นต้นไป
พ่อค้าแม่ค้าเขาเอาของมาขายตรงทางเท้า
แล้วก็จะมีแท็กซี่มาจอดกันเยอะเลย
ตำรวจสนห้วยขวางเจ้าของพื้นที่ตอนนี้
ก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาเปรียบเทียบปรับที่โรงพักแล้วนะคะ
ครับ ครับนั่นน่ะสิฮะแต่อย่างนี้ ก็ไม่ได้เอาแล้วตกลงจอดได้ไหมคะเนี่ย นะคะ ถ้าจอดไม่ได้ก็ต้องทำคือให้มันชัดหน่อย

จอดได้เพราะว่ามันไม่เห็นใช่ไหมคะ